และได้เวลาแล้วที่เราจะไปตามหาผู้โชคดี
งั้นไปลุ้นกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
อีก ห้า วัน นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ
กับวันที่จะได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีทองล้านคนที่สี่
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ

อยากโชคดีเหมือนผม ส่งฝาเลย

เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
อย่ารอช้า เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้

แป๊บเดียวเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะ
นี่มันโค้งสุดท้ายที่จะมีเศรษฐี

เตรียมที่จะจับแจกทองล้านที่สี่ในวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ เนอะ ตื่นเต้น
เนาะตื่นเต้นแทนคนที่ส่งฝาเข้ามา
โอ้โหยิ่งส่งมาเยอะก็ยิ่งลุ้นเยอะถูกไหม
แต่ว่าไปนะสำหรับเดือนตุลานี่นะ

ข้ามไปเลยได้ไหมรับโบนัสเลยทีเดียวได้ไหม

แล้วถามหน่อยสิ ถามได้ไหม เออ
ได้ มีโบนัสป่ะ

สมมุติได้โบนัสมาแล้วจะเอาไปทำอะไรดีคุณชิสา

ประเทศไทยของเรามีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ มากมาย อยากไป เที่ยว

เรื่องจังหวงจังหวัดคุณรู้จักใช่ไหม งั้นผมถาม รู้จักดี

จังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าตั้งวงขนาดนี้ก็ศิลปินสุดแล้วแหละ

จังหวัดไหนชอบตบมุก

คำตอบคือจังหวัดเฮ

ใช่อึ้ง อึ้ง ตั้งใจดี

แม่มันเข้มได้ขนาดนี้เลยเหรอ

จะบอกเลยว่าจริงทุกจังหวัดก็น่าไปเที่ยว
หมดแหละแต่รู้ไหมว่าทำไมเราถึงรู้คำตอบ

เพราะว่าเราให้ติ๊บทีมงานไปร้อยหนึ่ง

ใช้เงินแก้ปัญหา

จังหวัดอะไรที่มีผู้โชคดี

ใครจะไปรู้ล่วงหน้าได้ละของแบบนี้มันอยู่ที่ดวง อยาก รู้แล้วอะก็คืออยากรู้ อ้าปากค้าง อึ้งไปเลย
จะอยู่จังหวัดอะไรไปลุ้นกันเลย
โอ้โหมองจากมุมนี้มันเยอะมาก

โกยเลย โกยเลย
โกย เลยโกย้ เลยโกยเลยโกยเลยโกยเลยโกยเลยโกยเลยโกยเลย โอ พร้อมแล้วคุณกลมครับไปหา
โชคดีกันเลย ไปค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะได้หรือยังคะได้หรือยังคะยังนะ ได้ยังได้แล้ ว ได้แล้ว ได้แล้ว และผู้โชคดี
ได้แก่ คุณอรุณ
พัฒน์ตันเตจากจังหวัดหนองบัวลำ
โอ้โห ได้ลุ้นกันตัวโก่ง

การจับจริงแจกจริงต้องกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
ต้องคว้ามาได้ทุก
วันเลยค่ะจะเป็นฝาคาราบาวแดงก็ได้ฝา

ที่สำคัญเขียนบีบส่งแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
ผมย้ำตรงนี้แล้วกันรีบส่งมานะครับ

เราจะจับแจกรางวัลใหญ่ก็คือ
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

ผมว่าเราลองทบทวนกติกาอีกสักที

ไปติดตามกติกาและรายการตลอดข่าวกันเลยจ้า
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

จับแจกมาทุกทีแล้วเพราะฉะนั้นรีบส่งฝากันมานะจ๊ะ
เจ็ดตุลาคมนี้ใครจะเป็นทองล้านคนต่อไปลุ้นกันให้ได้เลยนะคะ